คุณผู้ชมคะชายคลั่งหลอนยาบ้ามีมาให้เห็นอีกแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะผู้ชายคนนี้หลอนยาคลุ้มคลั่งเดิน
อารวาสชาวบ้านอยู่ในซอยเดินไปเดินมาวันดีคืนดีคุณคิง
ผู้ชายคนนี้แก้ผ้าล่อนจ้อนถือมีดกวัดแกว่ง

คือผู้ชายคนนี้ตะโกนโวยวายด่าชาวบ้านไปทั่วนะคะ
นี่คือแก้ผ้าต้องเซ็นเซอร์ภาพเอาไว้ลอนจอนค่ะ

ปลาหินใส่บ้านของชาวบ้านด้วยนะคะ
เขาก็เลยไปร้องเรียนกันผ่านเพจสายใหม่ต้องรอดว่าให้มาช่วยหน่อยเถอะ
นี่คือหมู่บ้านหัวดอนค่ะตำบลหัวสะพานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
ผู้ชายคนนี้พยายามจะขึ้นบ้านคนแถวนั้นด้วย
บางบ้านเขามีผู้หญิงมีเด็กบางบ้านอยู่คนเดียวเขาก็กลัว
บางครั้งปลาหินใส่คนเดินผ่านเลยนะคะ ครับ
ก็แจ้งตำรวจสพเมืองเพชรบุรี
แจ้งตำรวจ แล้ว มันก็ วน แบบนี้คุณ ผู้ชม Kuma da alaka da gaskiya ta ne.
ตำรวจมามาจับไปสองวันปล่อยตัวออกมาแล้วก็คลั่งอีกอลวาดอีกอย่างนี้ค่ะ

กลางวันก็ไม่เว้นนะกลางวันอาจจะไม่ได้แก้ผ้า
แต่ก็คลุ้มคลั่งอารวาสโวยวาย

สงสัยสงสัยในข้อกฎหมายว่าคนก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
ทำไมตำรวจจับตัวไปควบคุมตัวได้ไม่เท่าไหร่
แล้วก็ปล่อยออกมาแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำ
ชาวบ้านเขาเลยถามว่าเอ๊ะ
หรือว่ามันเป็นนโยบายเรื่องผู้เสพคือผู้ป่วย
พอเขาเสพเขาป่วยแล้วเขาก็เป็นอย่างนี้
แล้วก็แค่ป่วยไงก็แค่บำบัดไม่เท่าไห
แล้วก็ปล่อยออกมาก่อเหตุซ้ำอีก
ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยดูให้หน่อยนะคะ
ก็เลยมีการเดินหน้าตามเรื่องนี้ให้
ก็คือทางตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ก็เลยสั่งการให้ผู้กำกับสพเมืองเพชรบุรี
ดำเนินการแบบเด็ดขาดค่ะ
ก็ให้ไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ไปบำบัดนะคะ
ทีมข่าวของเราที่จังหวัดเพชรบุรีตามเรื่องให้ต่อ
วันนี้ตำรวจสพเมืองเพชรบุรี
พร้อมฝ่ายปกครองนำตัวผู้ชายคนนี้ไปแล้ว

ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกเขาว่าในเอ
ชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าในเอนามสมมุติคนนี้
เกี่ยวกับยาเสพติดแล้วหลอนยาแบบนี้มานานมากแล้ว
แต่หลังมันหนักขึ้นหนักขึ้นถึงขั้นแก้ผ้าด่าทอคนไปทั่ว

แล้วก็ออกมาก่อเหตุซ้ำชาวบ้านเดือดร้อนค่ะ
ชอบด่าโวยวายเดิน
แล้วก็บ้านหลังข้างค่ะหลังบ้านเขานะเฟี่ยง

แต่เขาเขาก็ทนกันได้ไงหนูก็ไม่แน่ใจ
ผู้เสพมันไม่น่าจะเป็นผู้ป่วยนะพี่
เพราะว่าพวกหนูเดือดร้อนไง
เพราะว่าถ้าถ้าเขาบอกว่าผู้เสพเป็นผู้ป่วยเนี่ย

พี่คือจัดการอะไรไม่ได้เลยแจ้งก็ไม่ได้
เพราะว่าไม่สามารถดำเนินคดีอะไรได้เลยค่ะ
ทีนี้ค่ะพอมีคนนำเรื่องนี้มาร้องเรียน
ผ่านทางเพจสายใหม่ต้องรอดแล้วพอเป็นข่าวเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็เลยดำเนินการนำตัวในเอน
ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีในทันที
ชาวบ้านบอกโล่งใจแต่

แล้วบำบัดแล้วมันจะหายขาดหายจริงใช่ไหมคะ
จะไม่ออกมาก่อเหตุอีกใช่ไหม
ก็มีญาติของในเอคนนี้
เขายังบอกเลยว่าดีแล้วที่จับในเอไปบำบัด
ญาติบอกญาติก็ดูไม่ไหวเหมือนกัน
แต่ขอให้หายนะ บำบัดคราวนี้เอาให้หายขาดนะ ครับ
อย่าให้ออกมาคลุมคลั่งอลวาดอีกก็แล้วกันค่ะ
ขนาดญาติยังรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วไม่ปลอดภัย

ต้องระมัดระวังครับคุณผู้ชมครับ